นี่ก็ไม่แพ้ที่ไหนเลยไม่แผ่วไม่แพ้เลย
เป็นซอยหนึ่งที่บางบัวทองนนทบุรี
กลุ่มนักเรียนเนี่ยยกพวกมาเอาเรื่องกันคู่อริกันนั่นแหละ
ถึงขั้นปิดซอยไล่ตีกันแล้วยิงกันด้วยนะครับ

แล้วเสียงปืนมันดังขึ้นนัดหนึ่ง ไม่รู้ว่าคนที่ถูกต่อยจะโดนปืนหรือเปล่านะ
แต่พอปั้งเข้าไปเนี่ย ไม่รู้คนไหนโดนนะแต่ว่ากระสุนนี่เข้าปากนะฮะ
เมื่อกี้คลิปที่ท่านดูตอนแรกเห็นไหมน้องที่ว่าวิ่งหนีแล้วถ่ายคลิปไปด้วยบอกลมผ่านคอเลย ผ่านคอผ่านคอกูผ่านคอกูเอ้ย
นี่เห็นไหม ลมกระสุนหรือเปล่า ถ้าเข้าคอนี่ นี่นะฮะ มีคลิปของชาวบ้านที่เขาอยู่ซอยฝั่งตรงข้ามอีกคลิปหนึ่ง
ที่จะเห็น อันนี้ช่วงที่ยิงแล้ว แล้วก็วิ่งกลับมาเห็นไหมฮะพวกหมวกกันน็อกเนี่ยที่มาที่ปากซอยเนี่ย
ไม่รู้นักเรียนอาชีวะหรือว่าสถาบันไหนอะไรยังไงนะ
แต่บางคนก็เห็นไหมมีมัธยมขาสั้นเห็นไหม
กระโดดขึ้นซ้อนท้ายจักรยานยนต์เข้าไป
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ซอยอารียี่สิบเอ็ดทับสิบห้านะครับ
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนสโนลอย อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
แน่นอนว่ามีเสียงปืนและมีคนเจ็บ
หนึ่งคนนะครับเป็นนักเรียนชายนี่ฮะ
กระสุนนี่เข้าแถวริมฝีปากด้านบน
ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะเดชบุญนะครับ
หมอบอกว่ากระสุนเนี่ยมันทะลุริมฝีปากด้านบนเนี่ยคุณเขียนมาสอน
มันไปโดนฟัน มันไปติดฟัน อืม
ถ้าไม่ติดฟันเนี่ยทะลุเข้าส่วนศีรษะข้างในแน่นอน

กระสุนติดฟันไม่อย่างนั้นนี่ยุ่งเลยนะฮะ
เพิ่งอายุสิบห้านะฮะคนนี้คนเจ็บเนี่ย
อายุสิบห้าเป็นนักศึกษาเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเหนือปี๑

มีชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าขณะนั้นเนี่ยอยู่แถวหน้าบ้านกันนะ
กำลังจะเดินไปห้ามอยู่แล้วเห็นวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยเดินเข้าหากัน
แต่ว่ากลุ่มที่เข้ามาที่ปากซอยเนี่ย เดินเข้ามาด้านในซอยแล้วชักปืนขึ้นมาออกมายิง
ยังตะโกนอยู่เลยบอกอย่ายิงอย่ายิงตอนเห็นควักปืนออกมาเนี่ย
แต่ไม่ทันนะเขาขึ้นลำแล้วยิงเลยปั้ง
ความจริงมือยิงเนี่ยจะยิงอีกนัดนึงแต่เหมือนกับปืนมันขัด ยิงไม่ออก
เขาบอกเขาจำได้ว่าคนเสื้อขาวเนี่ยเป็นคนยิงแต่ไม่รู้คนไหนยิงเสร็จเนี่ยวิ่งหนีกันไปเลยนะ
แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งที่ถูกยิงบาดเจ็บ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่กันตำรวจก็พาตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้นะครับ
มีชาวบ้านอีกคนนึงบอกว่าน้องที่บาดเจ็บเป็นเพื่อนกับลูกชายเขาจะมาที่ซอยทุกวันมาหาลูก
เรียนที่เดียวกันเลิกเรียนก็มาที่นี่กลุ่มที่มาเอาเรื่องเอาราวกันเนี่ยที่มายิงกันเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทะเลาะกันอยู่
ชอบขี่รถมาวนเวียนแถวซอยบ้าน เมื่อวานก็มาอีก แต่ไม่ได้แค่วนเวียนลงมาไล่ยิงกันเลย ค่ะ
พอวันนี้มันเข้ามาแล้วและน้องผู้หญิงเขาก็ขึ้นไปถามว่ามีอะไรกันอะไรมึงอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เราก็เพิ่งจะลงมา
พอเสร็จแล้วก็เลยถามว่ามีเรื่องอะไรกันทำไมค่อยคุยกันแล้วเสร็จแล้วไอ้ครั้งนู้นมันก็วิ่งเข้ามาใส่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

แล้วแจ้งตำรวจเลยแจ้งตำรวจเลยมันก็ถึงจะวิ่งออกไป นี่ฮะคือทีแรกฝั่งในซอยเขาเห็นแล้วล่ะว่าฝั่งข้างนอกซอยที่เป็นคู่อริกันมาเห็นไหม เขาพยายามตะโกนอะไรกันเนี่ยฮะ ที่มันยิงมือนะ ฟันดิ ผู้ใหญ่ก็เริ่มออกมาดู สุดท้ายพอเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหใส่กันเละเลย นี่เห็นไหมมาแล้ว
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้คุยกับคุณยายท่านหนึ่งบ้านอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
บอกว่าหลานกับเพื่อนเนี่ยเขามักมาติวหนังสือกันที่บ้านนี่แหละแถวนี้
หลังเลิกเรียนเป็นประจำตอนเกิดเหตุก็ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นยายเลยไม่กล้าออกจากบ้านไปดูกลัวโดนลูกหลง
แล้วในบ้านมีหลานอายุสี่ห้าขวบอยู่ด้วย
ความเสียหายนอกจากคนที่ถูกยิงเจ็บแล้วก็มีรถยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่แถวนั้น
โดนอาวุธจากการทะเลาะกันเนี่ยเป็นร่องเป็นรอยบุบถลอกเยอะแยะไปหมด
ทั้งมีดทั้งไม้ทั้งของแข็ง
กระถางต้นไม้แถวนั้นมีเนี่ยก็เครื่องกันอะไรกันเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวฟังคุณยายหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรครับผมผม
ทางตำรวจเขาก่อนดีกว่าพี่ จะต้องย้ายจุดจอดรถเลยไหม ต้องย้ายที่จอดรถเลยไหม ฮะ ไม่ย้ายครับก็ย้ายก็จอดตรงเนี้ยแหละครับมีเรื่องกันครั้งแรกครับ อยากจะปรามอยากจะบอกอะไรเด็กๆบ้างนะคะพี่คือมันก็มีคนเจ็บด้วยแล้วก็นี่ก็คือเหมือนเราก็โดนลูกหลงไปด้วย อ๋อ ปาไม่ได้ครับมันต้องอยู่ที่ทางพ่อแม่เขาครับปาม อ่านี่เจ้าของรถที่รถเสียหาย
คุณพี่บอกก็จะไปปรามอะไรเขาต้องให้พ่อแม่เขาปรามกัน
ท่านผู้ชมครับสพบางบัวทองนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นกลุ่มนักเรียนสองกลุ่มนะครับ
ที่มีเรื่องกันก็ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
ขณะที่ก่อเหตุตำรวจจราจรตอนนั้นอำนวยจราจรอยู่ปากซอยพอดี
แต่ก็ยังเข้าไปก่อเหตุกันนะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยตำรวจได้หมดแล้วนะฮะ

รู้ตัวคนก่อเหตุหมดแล้วมีผู้ก่อเหตุอยู่ประมาณห้าคนค่ะนะ
แต่ถ้าเขามารวมตัวแถวปากซอยเนี่ยจะสิบกว่าคน
แต่ที่เข้าวิ่งเข้าไปไปยิงเขาเนี่ยไปไล่เอาเรื่องเขาเนี่ยเนี่ยมีห้าคน
ทั้งหมดเนี่ยเตรียมออกหมายจับสามคนนะครับ
คือคนยิงหนึ่งคนอายุสิบแปดคนที่ใช้มีดไปไล่ฟันเขาหนึ่งคน
และคนที่ไปต่อยเขาอีกหนึ่งคนนี่อายุสิบเจ็ดนะทั้งคู่นี้นะฮะ
สาเหตุก็คือเป็นเรื่องเก่าที่มีปัญหากันอยู่แล้ว
แล้วก็ยกพวกมาเอาเรื่องกัน
ภูมิกับการสพบางบัวทองวันนี้ไปที่โรงเรียนเลยนะฮะ
โรงเรียนที่ฝั่งก่อเหตุเขาเรียนอยู่

เพื่อไปตรวจสอบรายชื่อเด็กที่ก่อเหตุ
แต่ไม่มีนักเรียนที่ก่อเหตุเมื่อวานนี้ตอนเย็นอยู่เลยนะครับ
นี่นะฮะแล้วแถวนี้เนี่ยตำรวจบอกแม่โรงเรียนที่เด็กเขามีเรื่องกัน

มันมีจุดศูนย์กลางหลายแห่งที่เด็กเขาจะมาเจอกัน
อาจจะต้องเข้มงวดแล้วก็ถี่มากขึ้นในการออกตรวจตราซะแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากพี่อุ๋ย
ว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ส่งให้ไปเรียนหนังสือทำไมไม่เรียนหนังสือ

เป็นอะไรขึ้นมาโอ้โหเจ็บหนักหรือตายขึ้นมานี่ยังไงอะ